ช่วงสุดท้ายนี้มาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นกับนายกรัฐมนตรี
แต่สรุปให้ฟังก่อนว่าสรุปสุดท้ายปลอดภัยดี

หลายคนเป็นห่วงนะคะใจหายแวบแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ใจชื้นขึ้นมาแล้ว
นายกปลอดภัยดีนะคะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ค่ะนายกเดินทางตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
แถวดอนเมืองสนามบินของทหารอากาศ

โมงเช้าจะไปปฏิบัติภารกิจ
คือเป็นประธานในพิธีส่งน้ำประปา
ผ่านท่อลอดใต้ทะเลสู่เกาะสมุย
เอาหมายเลขเครื่องหน่อยไหมสักหน่อยค่ะ

เดินทางบินไปแล้วนะสี่สิบห้านาที

ต้องบินวนกลับมาอีกเสียเวลาอีกนะคะ
ลงที่เดิมเลยดอนเมือง
เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนลำเป็นเครื่องใหม่

เลขเครื่องหนึ่งหกหนึ่งห้าศูนย์ของกองทัพบก
ย้อนกลับไปใหม่สรุปสุดท้าย
ถึงที่หมายนะคะไปถึงงานพอดีเลย
นายกรัฐมนตรีพอขึ้นพูด
ขอโทษประชาชนบอกมาช้าดีกว่าไม่มานะ

แล้วนี่คือเสาอะไรคะเนี่ยอ๋อประปา ประปาประปา

ลอดไปถึงเกาะสมุยได้เนี่ยนะคะ มีแต่นิดนึงนะแต่ไม่มีอะไรมาขัดขวาง
พบปะกับประชาชนนะคะ เอาหวานช่วงนี้หวานนะคะ อารมณ์ดีขึ้นนายกบอกว่าเป็นนายกเดี๋ยวต้องอารมณ์ดีละ โอ้เดี๋ยวนี้หวานเนาะ
ช่วงนี้นะคะ ในโอกาสนี้ชี้แจงด้วย
ชี้แจงเกี่ยวเนื่องกับเรื่องที่เกิดขึ้น

ในการจัดซื้อยุทธโปรกรณ์ต่าง
เพราะหลายอย่างบอกว่าเริ่มใช้การไม่ได้แล้ว
และวันข้างหน้าเครื่องบินเหล่านี้ที่ประสบปัญหาเนี่ย
มันจะต้องซื้อใหม่บ้างเพราะจะต้องเอาไปช่วยเหลือประชาชน
ไม่ใช่แค่ให้นายกรัฐมนตรีใช้คนเดียวนะ
มาดูอีกหนึ่งเรื่องประเด็นนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ
เพราะว่าติดเทรนด์ของทวิตเตอร์เลยนะแฮชแท็ก
ในทวิตเตอร์ save ธนาธรค่ะคุณผู้ชม
เล่าที่ไปที่มาของเรื่องราวก่อนนะคะ
ก็คือประเด็นปัญหาตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนปี หกหนึ่ง ปีที่แล้ว
คุณธนทรกับโฆษกภักดิ์ไปจัดรายการ
ก็คือรายการคืนวันศุกร์ให้ประชาชน

คล้ายกัน แต่อันนี้จัดผ่านทาง ยูทูบ นะ
คืนวันศุกร์ให้ประชาชนและปรากฏว่าช่วงหนึ่งของการจัดรายการเนี่ยนะคะ
ไปพาดพิงรัฐบาลคอสชเรื่องของพลังดูดนะคะ
ที่ไปดูตัวสอสอจากพักนู้นพักนี้มาเนี่ยนะคะ
ก็เลยทำให้คอสชเอาประเด็นนี้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
และสุดท้ายเนี่ยก็มีคนไปถามนะคะว่า
คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
รู้สึกยังไงบ้างหวั่นใจไหมกับคดีความ
เพราะว่า ยี่สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้คือ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์

เดี๋ยวต้องดูนะคะว่าอายการจะรับคำร้องหรือเปล่า
และมีการพูดถึงไปว่าคุณธนทรจะติดคุกไหม
ถ้าเกิดว่าไม่ให้ประกันตัวอย่างไรนะคะ
คุณธนทรบอกว่าก็ไม่ได้หวั่นใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ยังมีกำลังใจเดินหน้าหาเสียงเต็มที่

สมาชิกในพักก็พร้อมที่จะเป็นตัวแทนที่จะทำหน้าที่ต่อไป
ขอบคุณทุกกำลังใจโดยเฉพาะแฮชแท็ก
เซฟธนาธรที่ทำให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยประชาชนพร้อมที่จะให้กำลังใจและสนับสนุนพรรคตลอดเวลาค่ะ นะครับแต่ตอนนี้จนถึงวันที่สิบมีนาเต็มแล้วเราก็ยังเดิน
ทำกิจกรรมอยู่ทั้งหมดปกติ อ๋อไม่มีความกังวลนะฮะทำกิจกรรมอย่างปกติก็ต้องบอกว่าพรรคอนาคตใหม่นะครับเราตั้งใจที่ทำให้พรรคการเมืองเป็นพรรคของประชาชนเป็นพรรคของสมาชิกของเราดังนั้นพรรคอนาคตใหม่
ไม่ใช่ธนาธรแน่นอน จับธนาธรไปก็มีปิยบุตรครับ

จับพงศกรไปก็มีกุลธิดา
จับคุณธิดาไปก็มีคุณพันนิกานะครับ
เรามีคนแกนนำที่มีศักยภาพ
ที่เชื่อมั่นศรัทธาในระบอบประชาธิปไตย

ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องไปถามกรกตนะคะ

ประธานกรกตบอกว่าก็ยังไม่ทราบข้อมูลนี้นะ
เดี๋ยวต้องดูตามหลักฐานข้อที่จริงที่มันปรากฏ

ก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายอาญา
อาจจะต้องเดี๋ยวรายงานให้กกตทราบเนี่ยนะคะ
เอามาดูพบทบหน่อยนะคะช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกนะคะ
นำคณะผู้บังคับบัญชาการระดับสูงของกองทัพเนี่ยนะคะ
มาร่วมทดสอบสมรรถภาพร่างกายประจำปี สองพันห้า
คือหลังจากที่ทดสอบเสร็จเนี่ยนะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามว่าเอ๊ะท่านเหนื่อยไหม
ท่านตอบว่าไงคะเหนื่อยอะไรดูสิพร้อมชี้ไปที่ผู้บังคับบัญชาระดับสูง
ร่วมกันวิ่งแล้วก็กล่าวอีกว่าให้กำลังใจทหารรักกันขนาดนี้
ก็เป็นการ แต่ละ ตรวจสอบเรื่องของสมรรถภาพประจำปีนะ
แล้วดูสิ ทุกคนดูกระฉับกระเฉงนะ